อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงานะครับ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีคำถามคาใจอยู่ว่า
ตกลงแล้วผูกคอด้วยถุงเท้าเสียชีวิตด้วยตัวเอง
จริงหรือไม่ครับ
ไปสู่การกระบวนการพิสูจน์สาเหตุต่าง

พนักงานสอบสวนสนทุ่งสองห้องนั้นก็
จะเรียกผู้การนิติเวศมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนายธวัชชัย
ในขณะที่หัวหน้าควบคุมผู้ต้องขัง ดี เอส ไอ

พันตำรวจตรีจตุพลมงกุฎมาศ
ผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษ
กรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะหัวหน้างานควบคุมผู้ต้องขัง
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
พลตำรวจตรีเจริญศรีสสลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองเปิดเผยว่า
พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพันตำรวจตรีจตุพล
ในประเด็นอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการมอบหมายงาน

และพันธุ์ตำรวจโทไพโรธเล้ารัตนานุรักษ์
หัวหน้าและรองหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องหา
ซึ่งในวันเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจตรีจตุพลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ตามไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ
ส่วนผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนั้น

แต่ว่ารายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
โดยหลังจากนี้ก็จะทำหนังสือเพื่อนัดทีมแพทย์
เกี่ยวข้องกับการชนะสูตรเข้าสอบปากคำเพิ่มเติม
หากญาติของนายธวัชชัยต้องการมาขอดูผลชนสูตร

เนื่องจากว่าอาจจะขัดต่อระเบียบข้อกฎหมาย
ส่วนเรื่องของไฟล์กล้องวงจรปิดในห้องควบคุมตัวของ ดี เอส ไอ
พลตำรวจตรีเจริญนั้นยืนยันว่าได้ส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจสอบ
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน และทำหนังสือทวงถามเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน
แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
พันตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
บอกว่าจากการตรวจสอบรายงานพนักงานสอบสวน
ยังมีข้อสงสัยในผลการตรวจพิสูจน์ศพหลายจุดนะครับ
โดยประสานขอสอบปากคำพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธิรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
เกี่ยวกับประเด็นที่สงสัยก่อนจะสรุปสำนวน
คุณผู้ชมครับสำหรับคดีนี้ตำรวจสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้ว สิบเจ็ด ปาก
ซึ่งต้องรอพยานหลักฐานเช่นผลการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีการตัดต่อหรือไม่
และวันพรุ่งนี้ได้เรียกพันตำรวจโทไพโรจน์เล้ารัตนานุรักษ์และนายชยพลหวานชเอม
ซึ่งทั้งสองนั้นเป็นผู้ควบคุมห้องคุมขังในวันที่เกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับประเด็นของการควบคุมตัวอีกครั้งนะครับ